กำลังไหว้พระทำบุญอยู่ดีหลวงพ่อวายโยโชว์อิทธิฤทธิสกิดถัง
สะกิดแจกันดอกไม้ ล่วงต่อหน้าต่อตาครับอ๋อ
แปดวินาทีคลิปสั้นสั่นประสาทฮะนี่คุณแพร่
คุณแพร่เป็นเจ้าของโพสต์ขนลุกเลยกำลังไหว้หลวงพ่อวายโย
หลวงพ่อปลดหนี้อยู่ดีที่จังหวัดฉะเชิงเซานะฮะ
ก็คือวัดวายโยจังหวัดฉะเชิงเซาอยู่ดีแจกกันดอกไม้
แจกันต้นไม้เนี่ยมันล้มลงมาต่อหน้าต่อตา
และเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีหนึ่งพอดิบพอดีงานนี้เสียงแตกครับ
เสียงแตกคือมีทั้งมุมบวกมุมลบแล้วก็มุมที่บอกเอ้ย
เฟคหรือเปล่าสร้างคอนเทนต์หรือเปล่าบางคนบอกให้ไปดูเสื้อพี่เสื้อดำ
พี่เสื้อดำเนี่ยมุมนั้นเนี่ยเหมือนจะอยู่ไกล
แต่จริงแกอยู่ใกล้แกเอามือคอยสะกิดไอ้จากการดอกไม้ให้หล่นลงมาหรือเปล่า
ตามรายงานบอกไม่ใช่ครับพี่เสื้อดำอยู่ไกลก็คือไกล
ไม่ได้อยู่ใกล้เลยมุมกล้องไม่มีความเกี่ยวข้องเลย
ตรงนี้ลายล้อมมีคุณแพร่อยู่คนเดียวนอกนั้นไม่มีใครอีกแล้ว
หรืออย่างที่บอกไว้ว่ามีสองมุมมุมนึงเนี่ยท่านมาเตือนอะไรหรือเปล่า
ท่านมาเตือนให้คนไหว้เนี่ยระมัดระวังอาเหตุอาเภษเหตุภัยอะไรร้ายหรือเปล่า
นะฮะหรืออีกมุมหนึ่งหลวงพ่อมาโชว์อิทธิฤทธิ์หรือไม่
สะกิดให้ดูเลยว่าเนี่ยรับรองว่างานนี้อาจจะโชคดีก็ได้
สุดท้ายคุณแพร่ไม่ตกใจคือตกใจแหละแต่ไม่ได้วิ่งหนีไปไหนนะฮะ
มีการล้วงปิงปองขึ้นมาได้เลขห้าสามห้างานนี้คุณแพรบอกไว้นะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวัดพระธาตุวายโยหรือวัดห้วยน้ำซับ
อยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเซาแถวนี้คนก็จะมาไหว้มาขอโชคขอลาบ
ขอเรื่องการปลดหนี้ขอเรื่องการทำมาค้าขายนะฮะ
สุดท้ายแล้วก็เป็นเรื่องแปลกประหลาดอัศจรรย์ใจที่เกิดขึ้น
กับหลวงพ่อปลดหนี้ฮะ มาต่อ